รายการนี้ล้อเลียนรายการของไทยรัฐทีวีมานะครับ

รายการนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นตลอดปี สองพันสิบ
ขอโทษครับ สองพันสิบหก ลืมไปนะฮะ ผิด ผิดปีไปนิดนึงนะครับ
เกิดขึ้นเยอะมากครับท่านผู้ชมครับ จะบอกว่าแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยโอ้โหติดแฮชแท็กติดเทรนด์กันเยอะมากนะครับ
ครับว่ามีเรื่องอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเชิญสองคนมาเลยเอาปรบมือ

มันมีดราม่าที่เกิดขึ้นเรื่องแรกเลยเป็นเรื่องอะไรบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อย
ต้นปีที่ผ่านมานะครับ
ทุกคนยังจำได้ดีผมเชื่อว่าทุกคนยังจำได้ดี

ทุกคนก็คงจำได้นะครับว่าเขาดังเพราะอะไร

อ่าเรื่องราวของเขาเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยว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
หลังจากคลิปนี้แล้ว วลีฮิตคืออะไร

ขอบคุณพี่คนนั้นที่ถ่ายคลิปเอาไว้

เลยกลายเป็นยอดฮิตติดเทรนด์ดังเลยนะครับในต้นปีที่ผ่านมานะครับ
เอาต่อมามีเรื่องอะไรอีกที่น่าสนใจ
มันเป็นแบบว่าเหล่าชีวิตน้องน้อย

ไม่ค่ะ แต่ว่าคุณแม่นางนี้ขึ้นไปปุ๊บนะคะ
พร้อมกับวลีเด็ดนะคะ ที่คนแชร์กันไปแบบ

แฟนผมยังจีบผมเลย

มาแล้วแหละ ผม เจอคนที่ใช่แล้วทำไมอะ
ขาว เขาเห็นหน้าหมวดด้วย
อะคลิปนี้พอไปเจอแบบนี้ขออีกที
ชอบเขา พูดกับเขาอย่างนี้ได้ไหมพูดอย่างนี้ได้ไหม เดี๋ยวส่งไปขึ้นขึ้นสอนอบ้างไม่ได้ครับยอมยอมใจ ยอมใจ ยอมใจค่ะ

เป็นอีกคำหนึ่งที่มีคนพูดถึงเยอะ มาก มันดี ต่อใจ
มัน ยังไงเนี่ยไอ้ดีต่อใจมันมายังไงเนี่ยอันนี้มากค่ะ

รู้ไหม ไม่มีก็เหมือนอย่างกับว่าอยู่ๆอะไปเจออะไรอะ

บอสคะ หนูว่าไปเจอผู้ชายคนหนึ่งมานะคะ

ยังไง เขาดีต่อเจมากเลยค่ะบอสแล้วได้
เขาไหม เปล่าเดินผ่ ก็ไม่ได้
จริงๆมันมีคำว่าโนะอีกคำนึงนะท่านผู้ชมอยากจะอ่ ยากจะใช
อยากจะเล่า บ้าง เดี๋ยวไอ้ มันคืออะไรครับขีด เส้นใต้ คำว่าน็อกอย่าเลยครับ

มันก็จะต้องเป็นเฮ้ยนกอะ อืม

สูงสูง ทำได้ปะ มัน ไม่ ไม่กล้าพูดคำนี้เลย อะ
มายังไงในคำเนี้ย มันกรี๊มากค่ะอุ๊ย มันกริ้

ขึ้น เรื่องนี้ก็เผือกอย่างหนักนะคะ
เผือกระดับที่แบบว่า eye cream เนี่ยก็เอาไม่อยู่ตาเป็นแพนด้าไปแล้ว
เมื่อน้องปันปัน

อืมอื ม เออ

เมื่อน้องปันปันเนี่ยอยู่ๆอะนางก็ลง ไอ จี
แล้วก็เป็นแบบช่วงแบบผมๆแบบนี้

กะ ตืด

ตอบบอกว่าเสียงสูง

แล้วแบบว่ามันก็เกิดเหตุที่ว่าแบบเนี่ยเพจดังนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็ แบบว่า ไป ก็เลยเอาไปใช้

ว่าแบบเออเป็นรุ่น พี่คนนึง เป็นบาง คน เออใน

วงการใช่จิบแล้วอร่อย ใช่ นั่นแหละ บาย นะ ไหน ชอบ

แต่ว่ากลมปันเป็นแบบว่าดาราร์แห่งปีไปเลยนะ

เสียงสูงมากค่ะ ผู้ชาย

แต่ว่าล่าสุดเห็นไปทำศัลยกรรมมาใช่ไหม

พุ่งมากค่ะ ก็คือ

ต้องขีดเส้นใต้คำนี้เพราะว่า

ไหนๆก็ลากมา ข่าวบันเทิงแล้ว ใช่

อันนี้ไม่รู้ ว่า จะ บันเทิงจริง อืม

อาชญากรรมดราม่า ซ้อน เรียกว่านักข่าวทุกโต๊ะทำงานกันเหนื่อยมาก อืม

ผมเลยชอบการเล่าเรื่องบันเทิงของคนนี้
นิดนึง ค่ะ ไม่ไม่ ค่อยเผือกแต่ว่าไม่ค่อยโนนิด นิด นึงนะ หนูก็

ผ่านจากข่าวบันเทิงมาเยอะแยะมากมายแล้ว
ตอนนี้มันมีข่าวสังคมข่าวสังคม

ไหมที่ เกิด ขึ้นช่วง ปีที่ผ่านมา ใช่ ครับใช่

น้ำท่วมปีห้าสี่ต้องบอ กว่าเออ

แบบว่าวิกฤตหนักจริงๆ ไม่ น้ำ

อีกอีกแค่ บันไดสองขั้นก็คือถึงชั้นสองแล้ว
ไม่รู้จะสอบไง แต่ก็หลาย ไม่ท่วมเลย

ไหมทีนี้คนโซเชี ยลเนี่ยถึงแม้ไหลมาครับ

มีกรุงเทพน้ำท่วมเลยครับ อ๋อแล้ว

รอที่กรุงเทพ ก็ก็รอรอรอรอ

โอ้ก็มันรอระบายอะ รอระบายรอ

ทีเดียว ก็เดี๋ยวพอมันระบายเสร็จมันก็ไม่ท่วมแล้ว โอ้โหหนักหนักหนัก

รถคันนี้ รถคันนี้รถคันนี้มันมีประเด็นรถคันนี้มีประเด็นยังไง
ใช่ไหม อือหือ ใช่ รถหรูหรูไหมก็หรูอะมิ นิเนาะ คูเปอร์ แพง ด้วย ห้าสิบ บาท ปีนี้เป็น ปี
ของรถหรูเหมือนกันนะอ่าขับแล่นมา อยู่ดีๆเจอมอไซค์คันหนึ่งชนท้ายปุ๊บอืม

มอไซค์จะหนีแต่ว่าเขาก็บอกว่าเหมือนเขากลัวกล้องวงจรปิดจับได้ในที่สุด
เนาะ เขาก็เลยกลับ มา แล้วก็เลยกลับ มานู่น นี่มา คุยกัน ไม่ต้อง กลัวค่ะ

ลั่น ชอบลั่นนะเราเนี่ย กา ยองไป อีกแล้ว

เพราะก็ไอคนขับมินิคนเนี้ย พิธี เออ
กรหนุ่มชื่ออะไรนะชื่อ นะ
อย่า อ่า แต่ คิดกันมันอ๋อ อ๋อ

อ่าต่อยเลยนะต่อยเลย ปิดประ

ก็เลยเป็นประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นกับวลีนี้ ใช่
ดรา ม่าแบ บชุดใหญ่ไฟพีพีพีพีใช่ ไหม

คิดอีกแล้ว มาอีก คำแล้ว อื คนเขา ออกมา วิจารณ์กันเยอะแยะไปหมด

แต่ว่าแบบเหมือนวงการวัยรุ่น

ใช่เพราะว่ายัง วัยรุ่น อยู่ ยัง วัยรุ่นอยู่ เธอวัยรุ่นเหรอ อ๋อ โอเคโอเคอ่าวัยรุ่น
แต่ ว่า หน้าไปก่อนเวลาอันควรเท่านั้น วัย รุ่น จ้ะได้จ้ะ ก็แบบ
ชอบติดแฮชแท็กชุดใหญ่ไฟกระพริบอะไรมัน ก็ต้องแบบ อ๋อ

ก็ไม่รู้ว่าที่มามาจากไหนแต่ว่าติดแฮชแท็กกันเยอะมาก
ก็ใช้ทุกอย่าง เลยไม่ว่าจะแบบอะไรที่มันแบบเหมือนมันเวอร์อะ เออ
เหมือนมันแบบเวอร์วังอลังการ
คำนี้แบบมันเก่าไปแล้วนะเออ
อย่างถ้า เป็นรุ่น อย่างถ้า เป็นรุ่นสปอร์ตจะเปรียบเทียบคำนี้ว่าอะไร ก็ ก็ดีก็ ดี

เป็นอีกคำหนึ่งใช่ไหม ใช้ปะเนี่ยได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ย มีไฟ ด้วยเหรอ ใช่ ก็
ว่างนะ ชุดใหญ่ไฟกระพริบ อันนี้คือชุดใหญ่ไฟกระพริบชุดใหญ่ไฟกระพริบมากจริงได้ แบบว่าสดชื่น
ตอนนี้เริ่มสดชื่นแล้ว ได้หมดถ้าสดชื่น
อ๋ออันนั้นก็คงจะเหม็นมาก มันไม่ดีนะ

ต้องไป ดูดเสียงแล้วท่านผู้ชมครับเพราะไม่มีในสคริปต์นะครับนะครับ

เออ ตัดไปอ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ย อะไร อะไร อ้าว เฮ้ย อยู่ๆอะ มันก็ เป็นคำที่แบบ
ไม่รู้ยังไงอะมันก็ผุดขึ้นมาเฉยๆในโซเชียล
อะแบบ ว่าเหมือนน้องๆแบบ อ่า
น้องๆแบบเด็กแว้นน่ะแต่แต่อันนี้ไม่ไม่ใช่นะคะ
เหมือนแถวบ้านมีเฉยๆออกตัวไว้ก่อนว่าไม่ใช่

จัดเต็มเลยพวกคืนนี้ไปเที่ยวกันชุดใหญ่ไฟกระพริบ อะไรอย่างเงี้ ย อ๋ อ
คำ นั้นมา เออแล้วก็แบบว่าเฮ้ยแบบว่าจะไปไหน
อะเราก็แบบว่าเฮ้ยได้หมดถ้าสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยเออ เรา ไปไหนกันอ๋อ มันก็ต่อเนื่

นะครับบอกตรงได้หมดถ้าอดอยากครับ อืม
เรียบร้อยไปแล้วครับงวดสุดท้ายของสิ้นปีที่ผ่านมา

ใจเย็นใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อันนี้ตรวจครบแล้วด้วยนะ อ๋อ โอเคโอ เคโอเค เออ เออ พญาเต่างอยเหรอ ตรวจครบ แล้ว อ้าวเฮ้ยนี่ไม่เหมือนที่พญาเต่างอย บอกไว้นี่หว่า เออ อะไร

งูจงอางไหนบอกว่าแบบแบบ แม่นมากเลยอ้าวเฮ้ย ไม่ถูกนี่หว่า เอาเฮ้ย

ไม่ได้เกี่ยวกับวลีฮิตในโซเชียลนะ

ตอนสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้มันแย่ มาก ครับแย่ มาก ครับ

ทั้งหมดของสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียล

คนพูดถึงเยอะจริงๆนะท่านผู้ชมครับ
จะบอกว่าเราก็พยายามรวบรวมมาให้แบบนี้ครับ
เชื่อว่าหลาย ๆคำอาจจะมีมากมายไปกว่านี้
ใครมีคำพูดอะไรมากกว่านี้ก็ต้องส่งมาคุยกันได้นะครับ
อยากจะฝากอะไรให้ติดตามพวกเราผ่านทางไหนได้อีก

ทุกอย่างพิมพ์มาว่าไทยรัฐ อยากจะติดตามทางช่องทางไหนก็แล้วแต่ได้หมดถ้าสดชื่น ไทยรัฐ
ยังไม่ติดตามให้เถียงกันอีก อะอะ

ก็ ปีหน้านะครับ หวังว่าคงจะไม่มีดราม่าแบบ
ดราม่าแบบเรื่องที่แบบ
เฮ้ยอะไรบนท้องถนนอะไรอย่างนี้ขอเถอะไม่

คนเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน

เครียดเลยนะเนี่ยเอาเครียดเลยเนี่ย นี่ให้นิดเดียวพอเวลาหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวก สทชมาพอแล้วพอแล้วครับ พอแล้ว